กันที่วันเกิดของคุณแม่หน้าเด็กกันบ้างดีกว่า

ปีนี้บอกเลยว่าเลขสี่ไม่ได้สี่ธรรมดา
มีสองตามมาข้างหลังด้วย
แล้วค่ะปีนี้แต่ยังเป็นปีที่สวยสดใสเหมือนทุกปีเลยนะคะ
เออสวยจริง
เมื่อคืนนี้แม่แอฟค่ะเขาออกงานอีเวนต์เฉิดฉายมาเลยจ้า
พบปะแฟนแล้วก็เปิดใจด้วยว่า
ทริปไปปูซานที่ไปเกาหลีมาพร้อมนักแสดงมายาพิษวงศ

ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็ระลึกถึงหม่อมน้อยตลอดเหมือนกันนะคะ
ส่วนวันเกิดปีนี้ค่ะตั้งใจจะอยู่กับลูกสาวน้องปีใหม่
เพราะว่าอะไรลงทุนลาครูมาหล่อแม่แล้ว ลาเรียน
ลาโรงเรียนมามาเจอคุณแม่จะมาฉลองด้วยกันแพลนกันไว้ว่า
จะไปทำบุญด้วยกันค่ะส่วนถ้ามีงานจัดก็คงจะเล็กเรียบง่าย
สบายทั้งนั้นละวี เออ นี่รอดูเลย ใช่ มีแต่คนกันเองส่วนของขวัญให้กับตัวเองเราถามแม่แอฟปีนี้
แม่จัดอะไรใหญ่ให้ตัวเองหรือเปล่า
แอฟบอกว่าไม่มีทุกวันนี้แค่คนชมว่า
หน้าเด็กก็ถือว่าเป็นของขวัญแล้ว

ดีใจกว่าชมว่าแอปสวยอีกนะคะ
แล้วถ้าหยุดเวลาได้นะคะถามแม่
แม่อยากสต๊อปอายุไว้ที่เท่าไหร่
แอฟบอกว่าไม่มากไม่มายสักสามสิบก็พอ
ส่วนเคล็ดลับความอ่อนเยาว์ของแม่แอฟ

แต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูเซ็กซี่บ้าง

และที่สำคัญแม่แอฟบอกว่าเป็นคนที่ไม่เครียด
ไม่คิดชีวิตติดลบอะไรเลยนะ
ก็จะแฮปปี้แบบนี้เอาไปฟังคนสวยหน้าเด็ก

ยังไม่มีของขวัญให้ตัวเองเลยค่ะ ตั้งใจว่าจะเรียบๆง่าย ๆ ปีใหม่เหรอคะเพราะปีใหม่เขาเข้าดาวทุกวันเลยค่ะ เตรียมแบบทำการ์ดทำอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ยังถาม เรียบเรียบง่าย

เรียนนะบอกหนูเวอร์มากเลยเวอร์มากเลยหนูลาเรียนอันนี้พูดจริงนะตอนหลังบางทีก็
นับผิดนับถูก คือรู้สึกว่าพอมันสามสิบกว่าสี่สิบแล้วมันก็เหมือนเหมือนกันหมดอะค่ะ หยุดเท่าไหร่หรอ ที่อยากใช่ไหม อยากที่สามสิบได้ไหม 君の虜になってしま。
แม่บอกยี่สิบปลายก็เชื่ออยู่

แล้วเราก็ลุ้นกับบันเทิงไทยรัฐทุกวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกก็พอ
พี่แจ๊คเนี่ยยังมีเวลาสวยอีกหลายปีนะ

ห้า สี่ สาม สอง

เพื่อนบอกว่าเวลาเหลือน้อยทำอะไรรีบทำนะ